ฉันก็ฉันก็ตามอีหนุ่มฉันก็มอง

คืออย่างนี้ ห้าพันกว่าล้านอะ นักวิ
เคราะห์ด้านการเงินนะครับก็ได้มีการฟันทงกันแล้วนะคุณผู้ชมครับ
ถ้าหากว่ายังทำผลงานเกาะกลุ่มนะครับตารางหัวตารางพรีเมียร์ลีก
เอาไว้ได้ในฤดูการต่อไปนะครับ
เขาคุยเขาทำรายการอยู่พูดอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้คุณพูดอย่างนี้ไม่ได้กศชจะเรียกคุณไปตักเตือน
อ่านเรื่องให้มันเป็นเรื่องเป็นราวให้คนเขาฟังเขารู้เรื่องก่อน ก็นี่ เนาะ อะไรวะก็อ่านไปสิ นี่ ห้ามพูดว่าออกทีวี ไม่งั้นเขาจะเรียกคุณไป นี่ ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะก็คือจะมีการจัดรอบแบ่งกลุ่ม ไปจับปากโป้งปะไปจับปากโป้งปะ

เตะแชมเปี้ยนลีกก็คือเขาเรียกว่าหัวตารางของพรีเมียร์ลีกนะครับอย่างเช่นอาร์เซนอลอย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นสเปอร์ที่ชนะเนี่ยนะครับก็จะมีการ ได้ไปเตะแชมเปี้ยนลีกนะครับก็คือเป็นแชมป์ในยุโรปนะครับนี่คุณต้องมีมารยาทนะเขานี้เขาจะเขียนจดหมายมาด่าคุณนาน แล้วด้วย ไม่
ฉันกำลังดูอยู่เมื่อวานนี้คนไฮทรงไฮโซมีใครไปกันบ้าง

คิดดูว่าทุกคนรวยขึ้นหมดอะ ทุกคนรวยแบบว่า รวยแบบช่วงแบบ ยิ่งกว่ารวยหุ้นยิ่งกว่าพริบตาคืนเดียว

ทีมขึ้นมาเนี่ยนะตอนที่เขาซื้อมาใหม่ๆแล้วเซตทีมขึ้นมาแล้วก็ฉลองตั้งแต่
ครั้งแรกเนี่ยนะเขาจะให้ดิฉัน
ไปนะ รายการสาม แซ่บไปทำ ก็ดีดิ เออ ฉันไม่เห็นหัวพวกแกเลย เออ นี่นะ แล้วทำไมไม่ไป ไปทำไม ไปเป็นเมียนักบอลเหรอ นี่ไง นี่ไง นี่ไง นักบอล ยังรวย เขาบอกว่า นักบอลค่าตัวแบบสามแสน สามแสนปอนด์สี่แสนปอนด์ ขึ้น มาเป็น สาขึ้นมาเป็น สิบล้านป่ อนด์สามสิบล้านปอนด์ คิดดูสิว่ากี่ร้อยล้านเท่าอะ ตอนนี้ สามสิบล้าน สามสิบ สามสิบล้านปอนด์ ใช จริง บางคนเนี่ยซื้อมาสี่แสนปอนด์นะฮะ
ตอนนี้มีค่าฉีกสัญญา ยี่สิบ ล้านปอนด์แต่ก็จะมีคน
มาซื้อด้วย จริง นะฮะคือตอนนี้แน่นอนนะฮะเจ้าสัวจริงเหรอ
ก็น่าจะถึงแล้วล่ะเพราะเจ้าคุณทงชัย

พรมน้ำมนต์ มียันด้วยเห็นไหม
มีสิมียันตอนนี้แต่ยันเริ่มแบบเยอะไปแล้วเนอะ

ยังมีอีกสองทีมนะที่มีเจ้าของทีมเป็นคนไทย
ที่กำลังมีโอกาสที่จะได้เลื่อนชั้นขึ้นมาด้วย
ก็คือทีมหนึ่งเนี่ยคือเชฟฟิลเวนสเดย์นะครับ

ม้าน่ารักน่าฟัดมากฉันงงมาก

ก็จะมีบิ๊กเสือนะฮะคุณสำลิดธนการจนสุดนะครับ
แล้วก็คุณหญิงศาสิมาศรีวิกร
เป็นเจ้าของเรดดิ้งไง

คือทีนี้ทางเรดดิ้ง
ไอ้ศรีวิกรพวกเจ้าของเกษรพาซ่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าของ

เจ้าของโรงแรมอินเตอร์คอนเกษรพาซ่าอะไรแถวนั้น
เขาจะเชิญพระนิมนต์พระเกจิอาจารย์ชื่อนางสายธรรมยุทธ์
พระอาจารย์วราปุณวโรวัดโพทอง

ดูดวงเนี่ยขอบอกว่าเป๊ะแต่เข้าถึงยาก

แบบว่าหลวงพ่อวราเนี่ยดังสุดเลย
อยู่แถวพระรามสองเนาะ

คุณพีชทองเจือไปนั่งสมาธิกับหลวงพ่อวราเนี่ย

ก็เขาจะมีความเชื่อเกี่ยวกับครุฑ

ที่คุณคุณคุณแบม

เมื่อก่อนใครเก็บพระหลวงพ่อวราไว้อะ

เขาไล่เก็บพระของหลวงพ่อวราไว้หมดเลยนะ

หนีไปตอนประมาณสักห้าทุ่มเที่ยงคืนตอนไม่มีคนเพราะว่าถ้างั้นจะต้องไปรับบัตรคิว

คิดอันนี้อยู่ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวจะคำตอบคืออะไร
ไปเธอหาเธอหาโทรหาพี่ต้องเจ๊พาไปหน่อยสิคืนนี้ คุณอยากจะคุณอยากจะไปนอนที่นั่นไหมล่ะ ท่านเตรียม ไปเดี๋ยวนี้
ตรงนี้ โอ้เธอนะไม่น่าเสียเงินไปซื้อ
นางนะเอาเงินนั้นนะไปซื้อบอลได้นะหนึ่งคณะด้วย

เออแล้วถ้าเธอนะก็คงจะทำศัยศาสตร์มูเตลูอยู่ในอังกฤษ

นี่กลับกลายเป็นว่าหนึ่งโอเคแหละ
ของท่าน เลสเตอร์เนี่ย เอาท่านเอาเจ้าคุณธงชัยไปแล้วเลสเตอร์ คุณวิชัย คุณธงชัยไป

จะเอา ก็จะเอาหลวงพ่อวราไป

มีคนเอาไปแปลเป็นภาษาพม่าแล้วนะ

แล้วก็เอาไปที่อื่น สรุปต่อไปนี้เนี่ยนักเตะเนี่ย

ไม่ไม่คือทางเจ้าคุณทงชัยท่านก็ได้ออกมาบอกแล้ว
บอกว่าจริงแล้วไม่ได้เกี่ยวกับอัตมาเลย

เรียกอะไรนะกองเชียร์แกไปดื่มเบียร์ฟรี

คนไทยเรา ใจถึงคนไทยใจถึง เออคนไทย

เขาก็รักเจ้าของสโมสรไปไงเออ

นี่แจกที่ไหนก็แจกแต่ซาเล้งที่ขี่มาที่บ้าน
ใส่กางเกงในเต้นให้ดูหน่อยนี่
อีบ้า อีโรคจิต อีโรคจิต จริง
ล้างบ่อปลาเสร็จแล้วก็มาล้างตู้เย็นต่อ
จะล้างทั้งปีเหรอบอก อีโรคจิตอีเก้ง